รอดูกันเองดีกว่าผมว่าอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
ถ้าเกิดโอกาสนี้สามารถเกิดขึ้นได้น่าจะเป็นประมาณปีหน้าครับผม
คือผมไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือที่ไหนก็ตาม

Show for UNICEF นะครับผมก็โครงการนี้ตัวหลักเลยนะก็จะเป็นน้องหมี Teddy Blue นะครับผมที่
จะเป็นตัวแทนให้ทุกคนเนี่ยเราสามารถร่วมกันช่วยเหลือเด็กๆ จากทั่วโลกได้นะครับผม
คือความช่วยเหลือแต่เล็กน้อยของแต่ละคน
มันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะช่วยเด็กๆได้นะครับผม
ทุนตรงนี้ก็จะนำไปบริจาคให้กับเด็กๆทั่วโลกเหมือนกัน
ผมก็อยากให้ทุกคนเพียงแค่เปิดทีวีก็เป็นส่วนร่วมได้แล้ว
ผมก็อยากให้ทุกคนอ่าร่วมกันแล้วก็สนใจโครงการนี้หน่อยแล้วกันนะครับ
ฝากด้วยครับ งานของเราช่วงปีใหม่มันมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ใหม่แล้วครับทำงานอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอย่างอื่น ทำงานเรื่อยๆครับ ปีหน้าเหรอครับผมเอ้ามันยัง อืมเออ รีวิวงานปีหน้าหน่อยได้ไหมครับมีอะไรบ้างที่จะต้องทำ
บอกไม่ได้นะแต่ว่าปีหน้าครับผมรับรองได้อย่างหนึ่งคือ เยอะกว่าปีนี้แน่นอนครับ อ๋อใช่ จะมีคอนเสิร์ตให ญ่

มันเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็เป็นคนไทยคนที่สองนะครับที่ได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ต
ราชมังต่อจากพี่ตูนนะครับผมก็เป็นเกียรติครับ
แล้วก็ผมหวังว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งใน

สนุกดีครับผมคือเป็นพี่ชายคนแรกในครอบครัวเลยครับผมที่ได้แต่งงาน
ผมคือเอาจริงวันนั้นคือเพื่อนพี่ชายครับ
เด็กวัยรุ่น แล้วก็ขอเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง
ผมกับพี่เอ่อพี่กอล์ฟเนี่ยผมก็คือช่วยกันคือแบบ

แบบว่า after party ด้วยคืออยากให้ทุกคนสนุกกันนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นญาติๆที่ผมไม่ได้เจอมาสิบกว่าปีแล้ว
ก็ไม่มีอะไรครับคือตอนประมาณสองสามเดือนสองเดือนที่แล้ว
ที่ผมอยู่มางานที่ไทยเนี่ย

นี่อยู่แล้วครับผมคือ น้องเขาก็คือ

ผมว่าโอเคกับเด็กนะครับแต่เหมือนเด็กจะไม่ค่อยชอบผมสักเท่าไหร่

ก็เด็กจะไม่เข้าหาผมสักเท่าไหร่

เหรอคุณจะแบบว่าเอ้ยเด็กไม่ค่อยไม่อยากเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ย

เอา ดูเป็นใบเดียวกันมั้ง
ผมก็ถึงปีใหม่นี้นะครับผมก็อ่าปีนี้นะครับสองพันสิบเก้าถ้ามีสิ่งอะไรไม่ดีก็อยากให้ทุกคนทิ้งไว้ที่ปีนี้นะครับผม
ปีหน้า สองพันยี่สิบ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับผมรับรองว่ามันจะเป็นเลขสวยครับ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ
ผมก็อยากผมว่ามันน่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับหลายคนแน่นอนครับผมแล้วก็ปีใหม่นี้จะไปฉลองที่ไหนก็ได้ครับ
แต่ว่าก็อย่า หักโหมแล้วก็อย่าหนักเกินไปแล้วกันนะผมให้เอาให้พอประมาณรักษาสุขภาพเป็นหลักครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ